สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เอ่อที่เรียนเชิญทุกท่านมาแถลงข่าวในวันนี้เนื่องจากว่า
อยากจะพูดในมุมของการที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนคนหนึ่งนะคะ
เพราะว่าทำพิธีกรเนาะแล้วก็ทำพิธีกรเกี่ยวกับรายการที่บางครั้งเราก็ต้องมีสัมภาษณ์คนที่หลากหลายค่ะ
เพราะว่าบุ๋มถือว่าตัวบุ๋มเองเนี่ย ทำหน้าที่สื่อมานานมาก แล้วก็อยู่ในวงการนี้มา ยี่สิบ ปี ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
แล้วก็ยังคิดถึงคำว่าจรรยาบรรณ
รวมถึงคำว่าสื่อมวลชนอยู่เสมอ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
แต่เพียงแต่ว่าในตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างจะเสียใจกับสิ่งที่ผมเจอ
เพราะว่าทำมาตั้งนานไม่เคยไม่เคยเจอแบบนี้เลย
แล้วก็ ทำให้ท้อไปเลยอะค่ะ

แล้วก็ได้เชิญไฮโซท่านหนึ่งมาเป็นแขกรับเชิญนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ย
เขามีเรื่องพิพาทกับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเหลี่ยมอยู่
นะครับ แล้วปรากฏว่ามาการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับ
ก็มีการไปพาดพิงถึงนายทหารท่านนี้
จนเขาคิดว่าสิ่งที่มีการออกรายการเนี่ยทำให้เสียหาย
แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณบุ๋มเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีการชี้แจงนะครับ

หรือว่าทางพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ยจะมาชี้แจง
ทางนี้ก็ยินดีไม่ได้มีการปิดกั้นอย่างใดเลยนะคะ
แล้วการที่พิธีกรเนี่ยนะครับจะมีการสอบถามนะครับกับแขกที่มาร่วมรายการเนี่ยนะครับ
เขาจะถามอะไรโดยที่แขกจะตอบยังไง
พิธีกรก็ไม่สามารถที่จะไปรู้ได้ว่าจะตอบยังไง
นะครับเบื้องต้นเนี่ย ที่เขาฟ้องมาตอนนี้นะครับก็เป็นคดีอาญานะครับ
ก็เรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ
มีโทษจำคุกกันนะครับ เรื่องนี้จำคุกสองปีปรับสองแสนนะครับ
แล้วก็นอกจากฟ้องคดีอาญาคุณบุ๋มเป็นจำเลยที่สองแล้ว

ก็ยังมีการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งคือจำนวนเงินถึง ห้า ล้านบาทนะครับ
ซึ่งเขาฟ้องมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงในกระบวนพิจารณาในศาลเนี่ย
เราคงจะต้องไปสู้กันต่อไปนะครับ
ว่าไอ้สิ่งที่ออกรายการวันนั้นเนี่ยพิธีกรเขาทำหน้าที่ของเขา
หมิ่นประมาทตามที่ทางโจทก์ฟ้องมาหรือเปล่านะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องนี้นะครับเราชนะคดีแล้ว
นะครับ คุณบุ๋มพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองว่า
ไอสิ่งที่เขาออกรายการเนี่ยนะครับมันเป็นการดำเนินการของพิธีกรโดยสุจริตนะครับ
ศาลเกิดมีคำพิพากษายกฟ้องขึ้นมา แล้วเรามาตรวจสอบคำฟ้องนะครับ
ปรากฏว่าคำฟ้องสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นเท็จนะครับ
เท่ากับว่าเรื่องนี้มีการฟ้องเท็จเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แม้ว่าเขาจะเป็นนายทหารยศใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ
ผมเนี่ยทำคดีไอ้เรื่องหมิ่นประมาทมาเนี่ยเยอะนะครับ
ก็ที่พี่น้องสื่อมวลชนก็ได้เห็นมาแล้วนะครับ ในเรื่องของครูที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ฟ้องผมมาเป็นสิบเรื่องนะครับกับฟ้องคุณลุงจรูญมานะครับ
ผมก็ทนสู้คดีมาสองปีให้สิ้นสุดก่อนนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ
คนที่ทำผิดเนี่ยนะครับ มีการกลั่นแกล้งการฟ้องกันนะครับ
ผมจะทำให้ดูว่ากระบวนการยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นหรือว่าจะต้องเอามากลั่นแกล้งกันได้นะครับ
ก็อาจจะต้องให้เป็นเรื่องนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับ
ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจนะครับก็อาจจะต้องให้ดูเคสนี้เป็นตัวอย่าง
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามเคสนี้ให้ดีแล้วกันนะครับ
หลังจากที่เขาฟ้องมาแล้วนะครับ ผลจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ในส่วนตัวผมเองอะค่ะในวันที่ทำงานหน้าที่พิธีกร
เอ่ออยากจะบอกว่า เรา
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้เสียหายหรือเป็นผู้ร้ายหรือจะเป็นใครก็ตาม

คือเราทำหน้าที่พิธีกรในส่วนของเราให้ดีที่สุด
เพียงแต่ว่าแขกเป็นใครมายังไง
เราแล้วแต่ทีมงานแล้วก็แล้วแต่รายการที่เขาจะจัดมา
ดังนั้นในส่วนของตัวผมเองผมแค่แค่รู้สึกว่า

เรื่องแบบนี้เราไม่ต้องฟังความข้างเดียวอะ
เวลามีข้อพิพาทอะไรก็ตาม

ทีมงานมีการติดต่อไปแล้ว
นะคะท่านไม่มา แล้วเราก็พูดย้ำในรายการเช่นเดียวกันว่า
พื้นที่ตรงนี้ให้ท่านมาชี้แจงเช่นเดียวกันเราจะไม่ฟังความข้างเดียวแล้วประชา
ในในรายการสุดจัดปนัดดาหรือว่าในรายการอื่นด้วย
เพราะว่าพี่บุ๋มก็เชิญแขกรับเชิญคนนี้ไปออกรายการอื่นๆด้วย
เอ่ออันนี้ต้องบอกว่าทีมบุ๋มเองเนี่ยจัดราย
การแบบนี้อยู่หลายรายการอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็
มีโอกาสได้สัมภาษณ์ไฮโซบีอยู่สองรายการค่ะ ก็แต่กลับกลายเป็นว่าก็มองแค่รายการนี้เป็น

ตัวไฮโซบีเนี่ยน่าจะถูกฟ้องมาหลายกรรมนะครับ
มีการที่ให้สัมภาษณ์ที่หน้าบ้านด้วยนะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของไฮโซบีแล้วแหละ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยของคุณบุ๋มก็คือในในในการจากปนัดดาอย่างเดียว
ปกติแล้วเนี่ยคนที่ฟ้องหมิ่นประมาทในลักษณะนี้ครับ
ต้องฟ้องตัวรายการหรือฟ้องพิธีกรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องดูเจตนามากกว่านะครับ
ว่าเจตนาเนี่ยพิธีกรเนี่ยนะครับมีการไปพูดนะครับ
ให้ประชาชนเชื่อหรือเปล่าว่าเขาเป็นฝ่ายผิดไปแล้ว

ถ้าแค่ถามเนี่ยแล้วทาง คนที่มาร่วมรายการเนี่ยจะตอบยังไง
มันก็ไม่ใช่ความผิดของพิธีกรอยู่แล้วนะครับ
การย้ำคำพูดนะคะว่าอย่างเช่นอ๋อเขาบุกเข้าบ้านเหรออ๋ออย่างนั้นใช่ไหม
คือจะเป็นการย้ำคำพูดซะมากกว่าโดยคำพูดส่วนใหญ่นะคะ
ที่ผมพูดในรายการเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ดูก็ได้นะคะว่าในรายการวันนั้นเนี่ยผมถามอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะด้วยด้วยพฤติการต่างๆก็คือจะอ๋อ
หรือใช้อือด้วยซ้ำไปในการตอบรับคำของคำตอบของอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะของแขกรับเชิญ
มากกว่าที่จะไปชี้นำเพราะอะไรเรื่องแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ก็อุตส่าห์ย้ำแล้วนะว่าตอนท้ายในรายการเนี่ยค่ะว่าอยากฟังอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าด้วยค่ะ
เหมือนพิธีกรทำหน้าที่รับฟังแล้วก็ถามต่อไม่ได้เอ่ยชื่อเลย
จะพยายามโยง โยงให้ได้

เพราะว่าเราเองก็เนาะก็คือเรียนทางด้านกฎหมายมาพอสมควร แล้วเราก็อยู่ในวงการนี้มานานมากที่จะไม่ทำให้ใครเสียหาย
เพราะสิ่งที่ความเป็นจริงแล้วเราเรื่องเรื่องการฟ้องร้องมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะ เพียงแต่ว่าเรื่องข่าวสารเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ พิธีกรอย่างบุ๋มก็มีหน้าที่ในการซักถามเช่นเดียวกัน เขาได้ระบุในหมายไหมครับ
ผมจะอธิบายให้พี่น้องสื่อมวลชนเป็นเป็นความรู้หน่อยละกันนะ
ไม่ได้ระบุชื่อเลยว่าใครแต่ทำให้ประชาชนเชื่อว่าเป็นใคร
ให้ประชาชนคิดได้ก็อาจจะมีความผิดถ้านะครับ
ถ้าเกิดว่าประโยคนั้นเนี่ยทำให้เขาเสียหายนะครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ทำให้เสียหายหรือเราไม่ได้เป็นคนพูดเนี่ย
ก็ไม่มีความผิดนะครับ ในหมายเขาระบุไหมครับ
ว่าประโยคไหนที่มันไอ้นี่ คือเขาคุมมาทั้งรายการนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องไปไปซักค้านกันในศาลว่าประโยคไหนนะครับ
ที่ทำให้นายทหารท่านนี้นะครับ รู้สึกเสียหายในคำพูดของคุณบุ๋มปนัดดานะครับ
ครับเรื่องนี้ได้ติดต่อกับแขกรับเชิญหรือว่าตัวของโจทก์ไหมครับ
ตอนนี้บุ๋มได้มีการแจ้งไปทางไฮโซวีเบื้องต้นค่ะว่าบุ๋มโดนแบบนี้นะ แต่ก็ทางนั้นเขาก็ขอโทษขอโทษขอโทษมาเยอะมากค่ะ หลายหลายหลายคำมากนะคะในคำขอโทษเพียงแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดแล้วก็
ตัวน้องเขาเองเขาก็คงไม่อยากจะจะให้เกิด
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ เห็นว่าตลอดการทำงานพิธีกรมาพี่บุ๋มไม่เคยโดนฟ้องแบบนี้มาก่อน ไม่เคยโดนฟ้องค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว

พิธีกรนะคะ แล้วเราเป็นมืออาชีพมากพอ
หนิงทำหน้าที่ของหนิงเต็มที่อยู่แล้วค่ะ คือจากจากที่พี่ทนายตั้มบอกนะฮะ

คือข้อหาฟ้องเท็จนะครับมันมันความผิดเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ตอนที่เขาฟ้องแล้วแหละนะครับ
แต่ว่า ลักษณะการทำงานของผมนะผมจะสู้ก่อนเอาคุณบุ๋มก่อนให้ชนะคดีก่อนนะครับ

นะครับ แล้วก็บอกผมมานะครับ เราก็สามารถที่จะ ฟ้องตรงเขาได้เลยอยู่แล้วนะครับ
จากนี้ครับต้องไปศาลวันไหนอะไรยังไงบ้างครับ

ใจจริงอยากให้เร็วกว่านั้น อืม
นี้มันจะมีผลต่อการจัดรายการต่อๆไปไหมครับพี่บุ๋ม เออ
ถามว่ามีผลไหมในการทำงานของผมเอง
ทำงานในสไตล์ของผมเหมือนเดิม เอาความจริงออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อคุณผู้ชมเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่า ถามว่าระมัดระวังไหมคงระมัดระวังอะไรไม่ได้คนจะหาคนจะหาจุดเนาะเขาก็คงจะหาได้ค่ะ
ทั้งที่เราเองก็พยายามที่จะเลี่ยงให้มากที่สุดแล้วไม่มีการเอ่ยชื่อหรือว่าไม่มีการไปพาดพิงอะไร
เพราะว่าเราอยากฟังความความสำคัญจากทางฝั่งนี้มากกว่าเพียงแต่ว่า
คือใคร แต่ถามว่าเราต้องไปใส่ความ
กังวลไหมฮะอนาคตจะต้องเชิญแขกรับเชิญในเคส
คงเป็นความกังวลของทีมงานมากกว่า

เอ่อโปรดิวเซอร์ไม่โดน

ก็กลายเป็นว่าทุกคนมากังวลและเป็นห่วงหนูซะมากกว่า
ว่าผมจะรู้สึกยังไง แล้วทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วในการทำงานของผม
แล้วกลายเป็นว่าในในณวันนี้เนี่ยบุ๋มเอง
ทุกคนก็เลยเนี่ยค่ะทีมงานบอกเลยว่าทุกคนก็เครียดมาก
ด้วยซ้ำไปค่ะผมเองอยากให้พวกเขาทำงานเหมือนเดิมผมเอง
เพราะว่าทำงานตรงนี้มา มันไม่ได้มีข่าวนี้ข่าวเดียวค่ะ มันมีข่าวเยอะแยะมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้น
ถ้าเกิดเราเจออะไรอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยถามว่าเหนื่อยใจไหมมันต้องเหนื่อยใจอยู่แล้ว
แล้วก็ถามว่าความตั้งใจหนูอยากให้ใครเสียหายไหมคงไม่มีหรอกค่ะ
เพราะว่าผมก็เจอมาแล้วนะครับว่าตัวเองเป็นฝ่ายจำเลยเนี่ยแต่โจทก์มาขอเจรจา
นะครับเราก็ไม่รู้ว่าทางนั้นจะเข้ามาคุยกับคุณบุ๋มไหมหรือว่าจะมีการไปนัดผู้ใหญ่นัดเจอกันข้างนอกหรือเปล่า
อันนี้มันต้องอยู่ที่ความสมัครใจของตัวคุณบุ๋มด้วย
งานเองก็มีความมีเจตจำนงที่เสนอไป
แล้วด้วยว่าเชิญท่านมาออกรายการหรือพูดคุย คือผมเองก็จะ
เอาความจริงมาคุยกับประชาชนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าท่านไม่ตอบไม่มาแต่ฟ้องเลย แล้ว
ก็ใช้วิธีการแบบนี้ ผมเองตอบตามตรงว่าผมกลัว กลัวที่จะเจอค่ะ นี้มีตั้มมีอะไรจะเสริมไหมครับ ก็จริงๆแล้วถ้าอยากจะเสริมนะครับ คือถ้าเกิด
จะเสริม ยังไงดีอะนักกฎหมายดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าจะฟ้องใครคนหนึ่งผมอยากให้ไต่ตรองกันดู
แบบหนึ่งนะครับ ก็มันจะสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งสองฝ่ายแหละนะครับ
ทั้งคนที่ฟ้องเองแล้วคนที่ถูกฟ้องนะครับ ก่อนที่จะฟ้องเนี่ยให้ดูข้อ
กฎหมายให้ดีแล้วให้มั่นใจให้ให้ดีก่อนว่าเขาทำผิดจริงๆนะครับ
ถึงจะฟ้อง อันนี้ก็คือยังอยู่อยู่ในขั้นตอนที่สามารถถอนฟ้องได้
จริงๆก็ได้ครับ ตอนนี้ก็คือช่วงไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างโจทก์กับศาลนะครับ
เขาจะไปถอนฟ้องเนี่ยเราไม่สามารถจะค้านได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดศาลเกิดมีความเห็นว่าคดีนี้มีมูลขึ้นมานะครับ
คุณบุ๋มเป็นจำเลยเราก็ต้องไปสู้ในชั้นพิจารณานะครับ โอเคมีอะไรจะถาม มีอะไรใครเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวยังไงคืบหน้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คงจะแจ้งให้ทราบอีกที ส่วนเรื่องเอ่อ ในคลิปนะคะที่ในรายการ แล้วก็ด้วยความชัด
เจนในตอนท้ายรายการว่าผมมีเจตจำนงว่าขอเรียนเชิญออกรายการด้วย เพื่อในการแสดงความจริงใจกับพี่น้องประชาชนและเอาความจริงมาคุยกัน ผมก็บอกอยู่ในนั้น เดี๋ยวจะให้ทางน้องแซคส่งลิงก์ให้กับพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะคะ ยังไงขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ